ชุมชนชาญเวทกิจพัฒนาเขาทากันทำ ครับ

เพื่อว่าลดการที่เป็นไข้เลือดออกนะครับ

เขาจะเก็บยุงเข้าไปอยู่ข้างในเห็นไหมฮะภาพที่เห็นนะฮะ

อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
ก็พร้อมด้วยนางยุวดีวนิชาพิชาติประธานชุมชน

ลงพื้นที่ในชุมชนชาญเวศกิจพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อสำรวจตามบ้านเรือนที่ใช้เครื่องดักจับยุง
ชื่อว่าขวดน้ำรักยุง
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ชาวบ้านประดิษฐ์ขึ้นเพื่อดักยุงนะครับ
โดยเฉพาะยุงลายที่เป็นภาหะของโรคไข้เลือดออกครับ
นางยุวดีเล่าว่าก่อนหน้านี้ในชุมชนพบปัญหาการแพร่พันยุงจำนวนมาก
จึงช่วยกันคิดประดิษฐ์เครื่องดักจับยุงนะครับ
โดยนำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านมาประดิษฐ์เป็นขวดน้ำรักยุง
ซึ่งปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดนะครับผม
เพราะสามารถลดอัตราผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลงได้
ทั้งยังช่วยดักจับยุงและแมลงต่างๆจนลดจำนวนลงอย่างที่เห็นชัดๆนะครับ

นำขวดน้ำขนาดห้าลิตรนะครับ
เจาะเปิดเป็นช่องสี่ด้านและเจาะเป็นช่องสามเหลี่ยมใกล้ปากขวด

แล้วนำตะข่ายลำโพงมาติดไว้แทนก็ได้
ใช้เป็นแกนกลางแล้วนำแผงวงจรไฟฟ้ากันไฟ
ก่อนจะนำพัดลมมาติดกั้นไว้นะครับ
ส่วนด้านล่างแล้วติดตั้ง
คือมาติดกั้นตรงส่วนของด้านล่างนะครับ
แล้วติดวงจรไฟฟ้าเพื่อดูดยุงที่บิน
ให้ตกลงในถุงตาข่าย

ตัวพัดลมนี่ตรงนี้เป็นตัวพัดลม
ให้มันมีแสงสลัวเป็นสีสีม่วงอ่อน
เพื่อเป็นตัวล่อยุงให้บินมาใกล้
พอยุงบินมาใกล้ปุ๊บไอ้ตัวปีกทั้งสี่ปีกเนี่ย
มันจะบังคับให้ยุงบินมาใต้นี้
พอมาใต้นี้ปุ๊บพัดลมก็จะดูดลงมา
แค่นี้เองค่ะตายไหมยุงไม่ตายนะคะ
แต่พอเวลาเช้าขึ้นมาเราก็ถอดปลั๊กตัวนี้นะคะ
เราถอดปลั๊กอันนี้เลยออกแล้วเราก็มัด
โอ้โหคุณป้ายุวดีสุดยอดนักประดิษฐ์เนี่ย
เป็นผู้ที่อธิบายหลักการทำงานของเครื่องนี้
ยังบอกด้วยนะครับว่าอุปกรณ์นี้คิดค้นมาตั้งแต่ปี ห้าหก แล้ว
ปัจจุบันมีขวดน้ำรักยุงกว่า๑๐๐ขวด
ก็แจกจ่ายกระจายไปตามบ้านเรือนในชุมชน
และยังหมุนเวียนไปในชุมชนใกล้เคียงใช้กันด้วย
ส่งผลให้ลดการประบาดของโรคไข้เลือดออกในชุมชนแห่งนี้
แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านกำลังต่อยอดประดิษฐ์เครื่องดักจับยุงให้มากขึ้น
เพื่อให้ชุมชนอื่นสามารถนำไปใช้ได้ต่อไป
นี่ภูมิปัญญาคนไทยจริงเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของสถิติผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกของจังหวัดพิศนุโลกปีนี้นะครับ
พบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
พบผู้ป่วย เก้าร้อยเก้าสิบหก คน
โดยเฉพาะเดือนนี้คุณกันยายนพบผู้ป่วยแล้วถึงเจ็ดสิบเอ็ดคน
ซึ่งอำเภอที่พบมากที่สุดก็คืออำเภอเมืองครับ
ตามมาด้วยพรมพิรามแล้วก็วังทอง
อีกทั้งยังพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนในอำเภอวังทองด้วยนะครับ
ช่วงนี้หน้าฝนนะนะคุณนะ ยุงมันก็เยอะนะ ใช่
จุดที่มีน้ำท่วมขังต่างนานานี่
บ้านเรือนประชาชนก็ต้องช่วยกันในการดูแลด้วยนะครับ